ให้ไปที่นี่เพราะที่นี่เนี่ยชาวบ้านเขานิยมไปกันโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนแบบนี้นะคะก็คือไปที่เกาะคำชะโนดไปไหว้พ่อปู่แม่ย่าเพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อจะได้กำลังใจดีให้มาทำมาหากินหรือว่ามีโชคมีลาบก็ว่ากันไป
ไหนๆดิฉันก็เพิ่งมาจากอีสานก็เลยจะพาไปที่นี่ค่ะเกาะคำชะโนดบ้านโนนเมืองตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนี่แหละ
ตลอดทั้งวันนะก็มีประชาชนมากมายทยอยกันมากราบไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาแบบไม่ขาดสายตั้งแต่เช้าจรดเย็น
มากันแน่นเนืองเลยจนขนาดที่ว่าบริเวณหน้าศาลพ่อปู่แม่ย่า ต่อคิวกันค่ะ
แทบจะรับบัตรคิวอะเพื่อที่จะเข้ากราบไหว้กันเลย
แน่นมากแน่นมากนี่นี่คุณดูบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณตรงศาล
ใช่แต่ละคนก็เตรียมเครื่องเส้นไหว้มาด้วยชุดเล็กชุดใหญ่ก็ว่ากันไปตามความพร้อม
แล้วก็มากันเป็นครอบครัวก็เยอะเหมือนกัน ส่วนตรงนี้คือบริเวณหน้าต้นมะเดือยักษ์
อีกหนึ่งจุดที่คนเยอะมาก เป็นจุดที่คนนิยมกันนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้มาอย่างเดียวนะ
ไม่ได้มาแค่ขอพรกราบไหว้เท่านั้นแต่เขาก็บอกว่าอยากจะกลับไปพร้อมกับอะไรติดไม้ติดมือกันไปด้วย
ก็เลยพากันไปส่องหาสิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนียวทางใจจากขันน้ำมนต์นี่แหละ
พ่อจ้ำประจำเกาะเอามาวางเอาไว้นี่นี่คุณคุณคะอย่าให้ดิฉันต้องพูดอะไรเลย
คุณก็ดูกันไปตามอัธยาศัยเขาตั้งเอาไว้ตรงนี้บริเวณหน้าต้นมะเดือยักษ์ ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยนะก็จดจ้องมองดูพินิษพิเคราะห์มองมุมเงยมุมก้มมุมเอียงมุมข้าง
จดจ้องกันแบบนั้นค่ะคุณคะ ว่ากันว่าหลายคนเขาก็ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไป
อย่างที่ตั้งใจด้วยนะคุณ
มันโค้งมนต์ซะชัดขนาดนี้

ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะมีจินตนาการอย่างไรนะคะ
อาจจะได้สมาธิบังเกิดขึ้นจากการมองขันน้ำมนต์ก็ได้
เพราะบางทีเราตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานมองอะไรไปนิ่งเนี่ย
เราอาจจะมีชาญวิเศษขึ้นมาก็ได้
ใช่ เออแต่ว่าถ้าอะไรแบบนี้
ที่เป็นอ่างเป็นอะไรอย่างนี้คุณชนะเขาชอบไป

ที่ไหนที่มีอ่างนี่ต้องให้คนนี้เลยนะ
อืมใช่ทุกวันนี้เป็นคนพูดติดติดติดอะอะอะ
ติดอ่างอ่าง ชอบอ่างแบบนี้นี่เอง
แต่ว่านี่ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ